คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องสลดนะคะอันนี้ต้องออกมาเตือนกัน
เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อย
คราวนี้เกิดขึ้นที่โรงเพาะเห็ดฟางที่อยู่ที่นครราชศรีมานะคะ
มีสามศพเสียชีวิตคือแบบนอนทับกันเลยค่ะ
เป็นหลานแล้วก็เป็นเหมือนแบบคุณน้าคุณอาสองคนที่เป็นสามีภรรยากันนะคะ
คือหลานเนี่ยเป็นมือใหม่ที่อยากจะลองทำโรงเพาะเห็ด
แล้วมันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งของการที่เพาะเห็ด
ที่เขาจะต้องอัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป

ถูกต้องมันไม่มีออกซิเจนเลยหลานเข้าไปคิดว่าคงไม่รู้

สองสามีภรรยาที่เป็นน้าเป็นอาเนี่ยจะเข้าไปช่วย
กลายเป็นว่าเสียชีวิตพร้อมกันสามศพเลยนะคะ
นี่ค่ะญาติญาติคือไม่รู้จะทำอะไรได้

กับสภาพศพสามศพที่นอนทับกันนะคะ
ศพแรกนะคะคือนายนัทพลอคีสำโรงอายุยี่สิบเจ็ดปี

กองกันอยู่ข้างบนศพของนายนัทพลอีกทีนึง

เหมือนกำลังพยายามจะดึงร่างนายนัทพลออกมา

คือนายบุญเหลือจันนอกอายุสี่สิบเก้าปี
กับนางสายพินอัคคีสำโรงนะคะ

นายนัทพลเนี่ยเป็นหลานของสองสามีภรรยาคู่นี้

ได้รับแจ้งเหตุมาตอนเก้าโมงห้าสิบนาทีค่ะ
ว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ที่โรงเพาะเห็ดฟาง
ความกว้างเนี่ยหกคูณสิบสองเมตร

อยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรี
สามศพนี้ไม่มีบาดแผลการถูกทำร้ายเลย

บอกว่าเสียชีวิตจากการขาดออกซิเจน

ลูกสาวของนายบุญเหลือกับนางสายพิน

สี่ทุ่มแล้วเราเราตามหาไหมหรือยังไง หนูเดิน

นี่ค่ะน้องนิชาเล่าบอกว่าตอนนั้นสี่ทุ่ม
เห็นแสงไฟที่โรงเห็ดเปิดอยู่
แต่ไม่รู้ว่าใครอยู่ก็คิดว่าเออพ่อกับแม่คงไปตรวจโรงเห็ดแหละ

รับไม่ได้เลยพ่อกับแม่คือเสียชีวิตกองกันอยู่

เนี่ยเขาอยากจะมาเรียนรู้เรื่องวิธีการเลี้ยงเห็ด
จากผู้เสียชีวิตอีกสองคน
ก็ไม่คิดเลยจริงว่ามันจะเกิดเป็นเหตุสลดแบบนี้
เป็นช่างทำรับเหมา ค่ะ
อันนี้เขากลับมาอยู่บ้านเขาจะคล้ายเหมือนมามาหัด
ช่วยหน้าช่วยหัดทำก็หน้าน่ะ

อยู่บ้านมาทำงานโรงงาน แล้วก็เลยแบบมาทำเป็นเสริมอะค่ะ
ตำรวจก็สันนิษฐานนะคะว่าเบื้องต้นนายนัทพล
คงจะเข้าไปดูเห็ดและเป็นจังหวะที่
มันเป็นช่วงที่อัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป
พอสองสามีภรรยาที่อยู่ข้างนอกพอดีไปตรวจ
คงเห็นคงจะรีบเข้าไปช่วย
แล้วก็กลายเป็นว่าเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีออกซิเจน
ก็เลยขาดอากาศกันไปทั้งหมดสามคน

เพราะเห็ดนี่มันต้องมีการใช้แก๊ส
คาร์บอนไดออกไซด์อะไรด้วยเหรอ

เปรมกมลผู้กำกับสพคอนบุรีเนี่ย

เพราะหมู่บ้านนี้เขาทำโรงเพาะเห็ดกันเกือบทั้งหมู่บ้าน

อบเชื้อเห็ดค่ะต้องใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์

ขั้นตอนนี้ใช้ระยะเวลาอบประมาณสามวัน
เพาะเห็ดจะไม่มีออกซิเจนหลงเหลืออยู่เลย

ที่เป็นมือใหม่ในการปลูกเห็ดเนี่ย
อาจจะไม่รู้เรื่องนี้ก็เลยเข้าไปตรวจในจังหวะนั้นพอดีแล้ว
ก็เลยเกิดเป็นเหตุสลดนี้ขึ้น อืมทีนี้ค่ะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ทีมข่าวได้ไปเจอกับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่
นายชัยชนะเลิกกระโทกคือเขามีประสบการณ์ในการเพาะเห็ดฟางขาย
คือคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามเยอะมากผ่านทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์
โอ้โหโรงเพาะเห็ดมันอันตรายแบบนี้เชียวหรือ
เพราะว่าเป็นกรณีศึกษาจริงว่าถึงขั้นที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามคนที่เขาเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการทำโรงเพาะเห็ดมา
เขาก็เล่าให้ฟังนะคะเขาบอกว่าคือชุมชนนี้
มีอาชีพเพาะเห็ดฟางขายกันทั้งหมู่บ้าน
แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ทำมานานยี่สิบกว่าปีแล้ว
เหตุสลดที่เกิดขึ้นเชื่อว่า
เป็นความรู้เท่าไม่ถึงการของผู้ที่เป็นหลาน
ที่อาจจะไม่เชี่ยวชาญเรื่องของการเพาะเห็ดฟางขาย
นั่นหมดก่อนนะครับ ให้ให้ให้แก๊สมันหายก่อน อืม อ๋อต้องใช้เวลาเปิดเปิดเปิด สามถึงสี่ชั่วโมงขึ้นไป สามสี่ชั่วโมงเหรอครับ อันนี้กรณีเนี่ยเขาเขาเข้าไปไม่ไม่ไม่เปิดลงก่อน จึงขาดอากาศหายใจ อืม นายชัยชนะเล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าคาดว่าช่วงที่ผู้เสียชีวิตทั้งสามคน

มันเป็นช่วงตัดใยเห็ด

ขั้นแรกเนี่ยนะคะหลังจากที่จัดเตรียมโรงเห็ดเสร็จ
ก็จะต้องนำกากมันสัมปะหลัง
ไปวางไว้บนชั้นที่เตรียมเฉพาะเห็ด
จากนั้นก็จะต้องปิดโรงเพาะเห็ด
แล้วส่งไอน้ำผ่านกระบวนการต้ม
อุณหภูมิประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส
คือปล่อยเข้าไปในโรงเห็ด

เอาเชื้อเห็ดไปโรยแล้วก็ปิดอีกรอบหนึ่ง
ไอน้ำอีกทิ้งไว้อีกสามวัน
เชื้อเห็ดก็จะขึ้นใหญ่
แล้วก็ถึงเวลาที่จะเข้าไปตัดใย
ซึ่งขั้นตอนในการเปิดโรงเห็ดนะคะ
ต้องเปิดทิ้งไว้อย่างน้อยสามชั่วโมงนะคะ

เพื่อให้อากาศเข้าไปในโรงเห็ดก่อน
เพราะว่าภายในโรงเห็ดมันจะเต็มไปด้วยก๊าซพิษเยอะเลย

พอผ่านการตัดใยเห็ดแล้ว
เห็ดก็จะออกดอกใช้เวลา สามถึงสี่ วัน

ขั้นตอนในการตัดใยเห็ดเนี่ยค่ะ
มันจะต้องเปิดโรงเพาะเห็ดก่อน

อาจจะตรงเวลาช่วงตรงนี้แหละ
ที่ตัวหลานที่อาจจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่

มันก็เลยมีก๊าซพิษแล้วก็ไม่มีออกซิเจนนะคะ

ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่วัดอำภาพลค่ะ
ก็เป็นสถานที่เตรียมจัดงานบำเพ็ญกุศลศพนะคะ
ก็มีการเอาโลงเปล่าสามโลงมาตั้งเอาไว้แล้วเรียงกันไว้
เราเจอกับนางดารินอัคคีสำโรงนะคะแม่นายนัทพลนะคะ
โอ้โหคุณแม่นะร้องไห้แทบขาดใจ

ลูกชายเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้านลูกแม่เป็นคนขยัน
ล่าสุดคุยกันในไลน์แม่ก็ยังเอกใจอยู่ว่า
ทำไมไลน์ไปแล้วลูกแม่ไม่ตอบไลน์เลย
รู้ก็คือลูกแม่ตอบไลน์ไม่ได้แล้วลูกแม่เสียชีวิต
ก่อนเกิดเหตุเท่าที่รู้เนี่ยลูกส่งเสียงร้อง
แล้วน้าสองคนที่กำลังกินข้าวอยู่ได้ยินเสียง

สุดท้ายเลยกลายเป็นเหตุสลดเสียชีวิตสามศพอะค่ะ เหมือนน้าน่ะได้ยินเสียงน้องร้อง ก็เลยวิ่งไป มันเป็นจังหวะที่เหมือนอยากจะไปช่วยน้องแต่มันแก๊สแก๊สที่มันระเหยจากจากพื้นดินน่ะมันแรงสภาพสภาพน้องสาวกับน้องเขยที่ที่ล้มลงไปจะ
หลานมันก็เลยอยู่ในสภาพนั้นเลยค่ะน้องแชทมาหาแม่ประมาณสองทุ่มห้านาทีแล้วน้องก็วางไปเลย มามาถามแม่ว่าโทรศัพท์ของลูกสาวเห็นหรือยังแล้วแม่ก็ตอบไปว่ายังไม่เห็น
ก็คืนนั้นก็คือน้องไม่อ่านแล้วน้องก็คือเงียบไปเลย
พอน้องเห็นเงินน้องก็แบบเริ่มแบบมีใจขึ้นแล้ว
จะทำอีกเพราะว่าน้องมีมีคติตั้งของน้องอยู่ว่า
น้องอยากได้อันนี้แล้วน้องตั้งใจอยากจะได้
น้องอยากจะทำมีเป้าหมายของเขา
มันเป็นอาหารเสริมของเขาเลยเป็นงานเสริม
มใช่ หมื่นนึง ทำครั้งแรกได้เงินมาประมาณเท่าไหร่
ยกโรงเห็ดให้หลานหนึ่งโรงค่ะ
แล้วก็ไม่เคยไปเรียนรู้เรื่องปลูกเห็ดมาจากไหนหรอก

ทำงานอยู่ที่โรงน้ำตาลแต่ว่าเขาอยากมีรายได้เสริมค่ะ
ก็เลยมาทำฟาร์มเห็ดกับน้าตั้งใจจะหาเงินมาช่วยเหลือครอบครัวนะคะ
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นการปลูกเห็ดครั้งที่สองของลูกชายแล้ว
เมื่อครั้งแรกเนี่ยมันก็ยังไม่มีปัญหาอะไรอะค่ะแสดงความเสียใจด้วยนะคะ